ดนตรีพ่อลูกอ่อนต้องไปดูดีเจหนุ่มด้วยค่ะคุณผู้ชม
แหมไม่รู้ลีลาเขาจะเหมือนดีเจวิวอะป้ายป้ายป้ายหรือเปล่า
คราวนี้คือปกติเนี่ยนะเขาเป็นดีเจในผับ
แล้วพอโควิดเนี่ยมันก็ทำยังไงอะ
ผับก็ไปไม่ได้ทำงานไม่ได้
เลยมาเป็นดีเจในล้าวเป็ดไลฟ์

มันต้องอย่างนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวพี่น้องเป็ดของเราเต้นใหญ่เลย
นี่อยากให้คุณสืบสกุลช่วยเอื้อมมือไปติดกระดุมให้หน่อยได้ไหม

เป็นสไตล์ใช่ไหมต้องแต่งหน้าทาปาก
หน้าขาวปากแดงแบบนี้คุณว่าดีเจหรือเป็ดมีความสุขกว่ากัน
ดิฉันว่าดีเจนี่แหละค่ะ
แต่ที่แน่ตอนนี้ค่ะเราทุกคนมีความสุขแล้วหลังจากที่ได้ดูลีลา entertain

เขาชื่อว่าบรรจงศักดิ์ทองชัยยะอายุยี่สิบห้าปี

ไปไหนก็ไม่ได้เครียดแล้วค่ะดูออก
ใช่เขาแต่งตัวเป็นเหมือนเป็นแมสคอต
หลายคนเข้ามาดูก็อมยิ้มเลยนะคะ
เอาตุ๊กตาแมวตัวเบอร์เรอเลยมาผูกด้านหลัง

อาจจะได้แล้วจากนี้ต้องเรียกอย่างนั้นแล้ว

ไม่มีงานไม่มีคนจ้างผมก็เครียดแหละอยู่บ้านเฉย
ก็เลยจัดรายการผีบ้าพาเพลิน
ไลฟ์สดซะเลยสวมวิกใส่ชุดนักเรียน
สวมรองเท้าแตะในล้าวเป็ดเนี่ยมันคลายเครียดได้
อย่างน้อยเพื่อนในเฟซบุ๊กมาดูผมดูลีลาผม
ไปเต้นกับเป็ดเป็ดก็วิ่งหนีแบบนี้นะคะ

ซึ่งตอนที่ไม่มีงานนั่งรอความหวังเงินช่วยเหลือ

เหมือนกับอีกหลายคนค่ะมีเพื่อนเพียบเลย

เดี๋ยวอันนี้เป็ดหายหมดแล้ว

บอกว่าวิ่งไล่แล้วก็หากิจกรรมมาทำคลายเครียด
บอกว่าผมจะต้องสู้ผมจะต้องผ่านไปให้ได้
แล้วดูสิขึ้นไปโยกขึ้นไปโยกแบบนี้
อากาศมันร้อนช่วงนี้ต้องระบายอากาศ

กับพี่เขาเป็นอะไรอะครับกับ
แต่ดิฉันว่าเป็ดก็คงมีความสุขแหละเหมือนกับพวกเราดูแล้วก็มีรอยยิ้มได้
เอาเป็นว่าใครที่เครียดตอนนี้อย่าทำตัวเองให้เครียดอย่าทำตัวเองให้จมดิ่งไปกว่าเดิม

อันนี้จริงนะคะหากิจกรรมคลายเครียดกัน
ถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรเข้าไปในเฟซบุ๊กก็ได้
เพราะจะมียูทูบเบอร์บล็อกเกอร์
คนที่เขาทำสื่อเอาความสนุกมาฝากเรา